ต่อเนื่องกันที่จังหวัดนครสวรรค์
เพราะชาวบ้านที่นี่ตอนนี้เขาเดินทางไป
แต่อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์

ชาวบ้านในพื้นที่บ้านบุรีรำ
ต่ออำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยนะคะ
ออกมาซื้อของกินของใช้ที่ตลาดนัดบริเวณลานหน้าวัดบุรีรำ
ตัววัดเนี่ยชื่อวัดบุรีรำแต่อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
ใช่ค่ะหลังจากออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของแล้วเนี่ยนะ
ก็เดินทางมากราบไหว้ไอ้ไข่เด็กวัดบุรีรำด้วย
เพื่อจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคตามความเชื่อนั่นเอง
คือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตั้งแต่มีการทำพิธีบวงสวงไปช่วง
ประมาณเดือนกันยายนปีสองพันห้าร้อยสามเอ่อหกสิบสาม
เราเคยนำเสนอกันไปแล้วช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
หลังจากทำพิธีบวงสวงไปก็มีชาวบ้านถูกรางวัลกันโอ้หลายต่อหลายงวดเหมือนกันนะ
อืมซึ่งชาวบ้านที่โชคดีเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขามาแก้บนกันเนี่ยค่ะ
แก้บนไอ้ไข่ก็จะมีอะไรบ้างพวกของเล่นต่างใช่ไหม
อย่างเช่นหนังสติ๊กพร้อมลูกกระสุนดินปั้นด้วยนะคุณชนะ
เป็นหนังสติ๊กพร้อมกระสุนนะแล้วก็มีชุดทหารด้วย
รถไถเด็กเล่นก็มีเหมือนกันนะคะรวมไปถึงรูปปั้นไก่ก็เอามาแก้บนกันไปแบบนี้
นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะชาวบ้านที่เขามาส่วนใหญ่เข้ามาขอโชคขอลาบกัน
เขาก็จะมีการจุดทูบจุดทูปเสียงทายก็ว่ากันไปนะคะ
แล้วก็มีการล้วงล้วงไข่ อุ้ยล้วงไข่เลยเหรอ
ล้วงไข่ในหายนะคะไปตรงนั้นแล้วอยู่ไปล้วงไข่ในหายนะคะ
ต้องไปล้วงให้ถูกที่นะคะล้วงเสร็จก็ส่วนใหญ่นะ
ชาวบ้านก็จะนำตัวเลขที่ได้จากในหายเนี่ยไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต่อ
แล้วก็บอกอีกว่าถ้าถูกรางวัลก็จะมาแก้บนให้จะซื้อของเล่นมาให้นะไข่นะ
จะมาจุดประทัดถวายให้กับไอ้ไข่อีกนะ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ตัวเองมีโชคมีลาบกับคนอื่นเขาบ้าง
ชาวบ้านเขาว่ากันแบบนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เขาไปขอเรื่องโชคลาภทั้งหมด
บางคนเขาขอเรื่องการทำมาค้าขายบางคนเขาก็ไปเรื่องของสุขภาพ
แต่ใครที่สมหวังสมปรารถนาส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไปแก้บนตามความเชื่อที่ว่ากันไป
อย่าลืมนะใครไปล้วงหายก็พกเจลแอลกอฮอลล้างมือ หรือไปล้างมือให้สะอาดด้วย
ล้วงไข่ก็อย่าลืมล้างมือด้วยในไข่